งวดวันที่หนึ่งกันยายนเนี่ยเดือนเก้าเนี่ยคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าเป็นก้าวที่ดีของใครหลายคนด้วยนะคะ

ไหว้ขอพรขอโชคขอลาบกับองค์พญานคราชที่แดนอีสาน
เพื่อความเป็นสิริมงคลไปรับพรกันเลยจ้า

ที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อของพญานาคเยอะที่สุด
ทุกคนก็ต้องนึกถึงภาคอีสานเป็นอันดับแรกอย่างแน่นอน
วันนี้ตลอดข่าวจะพาทุกคนไปบุกถิ่นอีสาน
ไหว้ขอพรพญานาคขอโชคลาภที่วัดดังกัน
จะมีวัดไหนบ้างไปดูกันเลยครับ
มาเริ่มกันที่แรกกับการไหว้ขอพรองค์พญานาคคู่
วัดป่าปากโดมที่จังหวัดอุบลราชธานี
นี่คือภาพบรรยากาศความศักดิ์สิทธิ์ของวัดป่าปากโดม

อำเภอพิบูรมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี
โดยที่วัดแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ
ที่คนในพื้นที่มักจะมากราบไหว้บูชา
รูปปั้นของพ่อปู่ธนมูลนาคาราช
และแม่ย่าศรีเกตปฐุมที่ตั้งอยู่บริเวณวังนาคิน
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เล่าว่า
หากมากราบไหว้ขอพรจากองค์พญานาคคู่นี้
จะทำให้ชีวิตมีแต่ความสำเร็จเข้ามาหา
แถมยังส่งผลให้กิจการที่ทำรุ่งเรืองขึ้นเรื่อย
โดยคนที่เคยขอโชคแล้วสำเร็จก็จะนำของที่ตนได้บนบาน
เอามาถวายให้กับองค์พญานาคทั้งสองเพื่อเป็นการบูชา
นอกจากจะมากราบไหว้ขอพรจากองค์พญานาคได้แล้ว
ทางวัดแห่งนี้ยังเปิดเป็นสถานปฏิบัติธรรมให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วย
ยังอยู่กันที่จังหวัดอุบลราชธานี
เรามาต่อกันที่การขอโชคพญางูใหญ่นาคราชองค์ดำ
วัดภูยอดรวยที่จังหวัดอุบลราชธานี
ช่างเป็นรูปปั้นพญานาคที่ดูยิ่งใหญ่และน่าเกรงขามยิ่งนัก
นี่คือภาพบรรยากาศภายในวัดภูยอดรวย
ที่ตั้งอยู่ที่ตำบลนาเลินอำเภอศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
โดยนี่เป็นอีกหนึ่งวัดที่เหล่าสาธุชนที่ศรัทธาในพญานาค
ต่างมากราบไหว้อย่างต่อเนื่อง
โดยในวัดแห่งนี้จะมีรูปปั้นของพญางูใหญ่นาคราชองค์ดำห้าเสียน
ความยาวกว่าสี่สิบเมตรตั้งสง่าดูหน้าเกรงขามอยู่ภายในวัด
ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ต่างเล่ากันว่าพญานาคองค์ดำมีฤทธิ์ในการช่วยบันดาลโชคลาภ
และทรัพย์สินให้กับผู้ที่นับถือ
โดยมีชาวบ้านทั้งในและนอกพื้นที่หลายต่อหลายคน
เคยได้รับโชคถูกลอตเตอรี่จากการมาขอโชคที่วัดแห่งนี้มาแล้ว
ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวการขอโชคจากองค์พญานาคจากวัดดังในภาคอีสาน
ที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เอาล่ะสาธุกันเด้อ
ใครที่มีความเชื่อความศรัทธาก็นับถือมีโอกาสแวะเวียนกันไป
มีหลากหลายสถานที่นะคะหรือว่าใครไม่มีโอกาส
ก็ดูผ่านตลอดข่าวแบบนี้แล้วกันจ้า